นี่คือชมหน้าผู้โชคดีจากแคมเปญไทยรัฐ เจ็ดสิบ ปี
แจกทั้งปีฟินทั่วหน้าของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
กับรางวัลทริปทัวร์เกาหลีใต้ สี่ วัน สาม คืน
ระหว่างวันที่ เจ็ดถึงสิบเอ็ด กันยายนที่ผ่านมาค่ะ
การเดินทางครั้งนี้ทุกคนบอกเลยว่าพร้อมมาก
หลังผ่านจุดตรวจคนเข้าเมืองมาอย่างสบายๆ

นั่นคือถ้ำควังเมียงจังหวัดคองกิโด
ในอดีตเคยเป็นเหมืองแร่มาก่อนนะคะ
ปรับปรุงเป็นพิพิธภัณฑ์ทางประวัติศาสตร์วัฒนธรรม
และกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดฮิตของเกาหลีใต้นั่นเองค่ะ
เสร็จแล้วเราไม่พลาดไปเสริมสิริมงคลกันที่วัดวาวูจองซา

ทีมไทยรัฐไม่ปล่อยให้ผู้โชคดีเหงา
เพราะเราจัดเต็มหอบของรางวัลเล็กน้อย
มาเล่นเกมแจกรางวัลให้กับผู้โชคดี
ได้มีของติดไม้ติดมือกลับบ้านไปด้วยค่ะ

สนุกมากค่ะ
ครับสนุกครับ ครับสนุกนะคะ
เมื่อวานกินหมูกระทะอร่อยมากหมูปิ้ง
ให้มีชิงโชคอย่างนี้ต่อไป เผื่อเผื่อได้มาอีกรอบหนึ่ง

เราคัดสรรที่เที่ยวมาแบบจุก
ทั้งที่เที่ยวแบบแนวศิลปะธรรมชาติที่เมืองอันยาง
ไปชมวิวสวยที่แลนด์มาร์คของเกาหลีใต้
อย่างโซลทาวเวอร์พระราชวังเคียงบกกุง
วังหลวงที่ใหญ่ที่สุดของเกาหลี
ไปจนถึงแหล่งช้อปปิ้งตามย่านดังต่าง
รวมถึงอาหารเกาหลีอร่อย
เรียกว่าทริปนี้ไทยรัฐเขาจัดเต็ม
เพื่อตอบแทนแฟนที่สนับสนุนกันมาตลอด

ขอบคุณไทยรัฐนะคะที่จัดรายการดีแบบนี้
ให้ประชาชนเหมือนกับตอบแทนประชาชน
ที่ติดตามไทยรัฐมาตลอดอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็อยากจะให้จัดแบบนี้ไปได้อีกทุกปี

หรืออาจจะเราอาจจะเป็นหนึ่งในโอกาสที่ได้มาอีกก็ได้